คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้มาดูคู่รักคนลูกทุ่งค่ะ
จ๊ะนงพนีแล้วก็แจ๊คธนพลนะคะ

โดยการใช่โดยการสร้างธุรกิจธุรกิจตัวหนึ่งขึ้นมา
เป็นการสครับผิวค่ะคุณ
เขาทำร่วมกันเหรอเป็นธุรกิจร่วมกันเหรอ?
ใช่ค่ะคุณด้วยการลงทุนทำธุรกิจผลิตภัณฑ์สครับผิวของตัวเองเลยนะ
โดยได้เลิกงามยามดีเมื่อวานนี้ในการจัดงานเปิดตัวที่บ้านของตัวเอง
ซึ่งนักร้องสาวยอมรับกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกนะคะ
ธุรกิจนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ฝ่ายชายอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับเธอ

เพราะได้ส่งคุณพ่อคุณแม่มาพูดคุยเรื่องงานแต่งงานกับทางครอบครัวของเธอแล้ว

ส่วนจะเรียกว่าเป็นการสู่ขอหรือเปล่านะคะ
ให้แฟนหนุ่มเป็นคนออกมาพูดเองจะดีกว่าค่ะ
ไม่มีกังวลค่ะเพราะว่าคือเราเอาเงินมาลงคนละครึ่งใช่ไหมคะ
แต่กำไรเป็นของจ๊ะหมดเราชัดเจนตั้งแต่แรกแล้ว

จริงแล้วเดี๋ยวให้เฮียมาตอบเพราะเดี๋ยวจะต้องเดินไปหาพี่
คือเราเป็นผู้หญิงอาจจะดูไม่สำรวม
เฮียก็ได้คุยกับพ่อแม่ด้วยแล้วพ่อแม่เฮียก็ได้มาคุยกับแม่จ๊ะด้วย

เรียกว่าเป็นการมาสู่ขอแล้วได้ไหมคะ?
ยังไม่อยากใช้คำนั้นเดี๋ยวดูดูว่าเขาจะมีตังค์หรือเปล่า
เป็นผู้หญิงไม่อยากจะพูดอะไรมากเดี๋ยวดูไม่สำรวมชอบตรงนี้นะคะ ดี
ส่วนผลงานเพลงแฟนคลับไม่ต้องมโนไปไกลนะคะว่าเธอจะวางมือค่ะ
เพราะสาวจ๊ะยืนยันว่าไม่หันหลังให้อย่างแน่นอน
ส่วนทั้งกระแสข่าวที่ว่าเธอนั้นเตรียมฉีกสัญญากับค่ายย่านลาดพร้าวไม่เป็นความจริงค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีงานเข้ามาแต่จะเริ่มแบบเลือกรับงาน
ที่แบบว่าบางทีจ๊ะมีติดประชุมหรือไปโรงงานหรือว่าไปดูสูตรใหม่
เพราะจ๊ะจะไม่ได้ทำแค่สครับอย่างเดียวมันจะมีสินค้าตัวอื่นต่อไปอีก
บางทีงานไกลอย่างนี้เราอาจจะไม่ได้รับยังไม่ทิ้งค่ะยังรักอาสยามยังรักอาเอสค่ะ
นี่ไงธุรกิจอู้ฟู่เหลือเกินนะคะคุณบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความอู้ฟู่
ดูสิว่าเธอรวยไปถึงไหนแล้วนะคะ
เย็นนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ห้ามพลาดจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องแล้วต้องบอกว่าจ๊ะเนี่ยถือว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งและใช้เงินไม่เก่ง
เพราะว่าเงินที่ได้เอาไปฝากพ่อกับแม่หมด